เรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ It's over. It, it, as far as I'm concerned, it's over.

สมัครเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกัน
ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสาวรัฐ
ที่ออกมาแสดงความมั่นใจว่า

โดยไม่มีอุปสรรคใดมาขัดขวาง
หลังมีความพยายามของสมาชิกหลายกลุ่ม
หาทางล้มเขาจากการเป็นผู้ชิง
ประธานาธิบดีสหรัฐมาโดยตลอด
โดนัลด์ทรัมป์ยังประมาทคู่แข่งต่างพัก

ซึ่งได้รับชัยชนะเหนือนายเบอร์นี่แซนเดอร์สี่รัฐ
ด้วยว่าจุดแข็งเดียวที่ทำให้เธอชนะ

คำสบประมาทนี้ทำให้นางคลินตัน

นางฮิลาลีคลินตันยังกล่าวถึงคู่แข่งในสนามพักเดโมแครต
อย่างนายเบอร์นี่แซนเดอร์ด้วยความชื่นชม
พร้อมย้ำว่าเธอกับนายแซนเดอร์มีสิ่งที่เห็นตรงกัน

ก็ก็ว่าเราจะทำให้ครับ
ขณะที่นายเบอร์นี่แซนเดอร์ได้ออกแถลงการหลังทราบผลการเลือกตั้งขั้นต้น
จนถึงการประชุมของพักที่ฟิลาเดเฟียว่า

สู่การเลือกตั้งประธานาธิบดี
ขณะที่เนื้อหาในแถลงการล่าสุดของนายแซนเดอร์
คือท่าทีที่กึ่งยอมรับว่า
เขาคงไม่มีทางได้รับชัยชนะ